ซุปเปอร์สังเวียนหมัดมวยจะลุกเป็นไฟ

มวยหนักไฟดุเดือดระหว่าง
เจ้าเพชรอำนาจเกษตรพัฒนา
นักสู้ลีลาดุขวัญใจชาวไทย

ปะทะเมียงโฮลี นักชกกำปั้นหนักจากแดนประดิบ

ชมสดหมัดต่อหมัดวันจันทร์ที่เจ็ดธันวาคมนี้บ่ายสามโมง